ครับและตอนนี้ธุรกิจสตาร์ทอัพนั้นกำลังเริ่มได้รับความนิยม
ซึ่งรัฐบาลเอกชนมีการเปิดตัวกันไปเมื่อวานนี้
แต่ว่าเป้าหมายสำคัญอุปสรรคสำคัญของเรื่องนี้คือเรื่องของ
กฎหมายยังคงล้าสมัยอยู่หลายรายไปจดทะเบียนต่างชาติ
แล้วก็เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทย
แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ปัญหานี้ครับ
ติดตามจากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการให้ความรู้ทางด้านภาษี เกี่ยวกับทางเรื่อง บี โอ ไอ หรือการช่วยเหลือสนับสนุนต่างๆนะครับว่าจะเข้ามาสนับสนุนเราได้อย่างไร ถ้าภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วย connect เรากับทาง
หรือบริษัทเกิดใหม่ที่นำเทคโนโลยีมาใช้ประกอบธุรกิจ
โดยเฉพาะการปรับแก้กฎหมายให้มีความเหมาะสมกับพวกเขา
นายกสมาคมการค้าเพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการเทคโนโลยีรายใหม่มองว่
การลงทุนของสตาร์ทอัพไม่จำเป็นต้องมีเงินกู้เพียงอย่างเดียว
แต่สามารถให้หุ้นกู้แปลสภาพได้
เพื่อคงสัดส่วนผู้ถือหุ้นให้กับทีมงานที่สำคัญ
อย่างโปรแกรมเมอร์ ซึ่งกฎหมายในลักษณะนี้
จะอนุญาตให้กับบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เท่านั้น

แต่ปัจจุบันธุรกิจสตาร์ทอัพมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยี
ที่มีความเข้าถึงและตรวจสอบได้ง่ายกว่า
แต่นายกรัฐมนตรีก็ส่งสัญญาณมาแล้วว่า
จะพิจารณากฎหมายธุรกิจสตาร์ทอัพ
สอดคล้องกับการลงทุนของประเทศ
ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคม
ทำให้เหล่าสตาร์ทอัพมองหาแหล่งเงินทุนทั้งในไทยและในต่างประเทศ
อุตสาหกรรมที่สามารถมีการเติบโตที่สูง
ถ้าเขาสามารถมาเลือกลงทุนที่ถูกต้องได้เนี่ยเขาก็สามารถทำกำไรได้
สตาร์ทอัพไทยที่มีแนวโน้มจะได้รับความสนใจจากนักลงทุน
คือกลุ่มของสตาร์ทอัพด้านการเงิน
ซึ่งปัจจัยมาจากพฤติกรรมผู้บริโภค
ที่ใช้บริการทางการเงินด้านออนไลน์มากขึ้น
และกลุ่มของโลจิสติกก็จะเป็นที่น่าจับตามองค่ะ
ซึ่งการเกิดธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆ
จะเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนประเทศที่สำคัญ
ภาครัฐบาลต้องการให้ไทยเป็นศูนย์กลางสตาร์ทอัพของอาเซียน
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน